ที่แปดนี้เนี่ยจะไม่ได้แปลว่าทุกคนถ้าได้สิทธิ์จะได้เงินก้อนแรกบวกก้อนที่สองใช่ไหมคะ
อาจจะมีไปจนถึงสัปดาห์หน้าสำหรับคนที่ได้ก้อนแรกใช่ไหมคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ระบบการคัดกรองเนี่ยนะครับมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งหมด สิบสองล้านแปดแสนคน
ในจำนวนนี้ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ จะมีการโอนเงินให้ภายในวันศุกร์นี้คือวันที่ แปด ครับ
แล้วที่เหลือก็เชิญค่ะ ที่เหลืออีก หนึ่งจุดแปด ล้านคนก็จะโอนในต้นสัปดาห์หน้านะครับ
สิบสองล้านแปดแสนคนครับ ถ้า
ถ้าเอาอย่างนี้ค่ะถ้าเรียนใช้เกณฑ์แบบนี้นะคะ
ถ้าคนที่ได้ผ่านเกณฑ์ได้สิทธิ์นี้เงินก้อนแรก

คนที่ได้จะได้เงินของตัวเองภายในสัปดาห์หน้า
แน่นอนทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ล้านแปดแสนคน เงินจะถูกจัดสรรให้ท่านภายในสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญว่า
บางทีเอาเงินเข้าบัญชีให้ท่านไม่ได้
ใช่เรื่องนี้คือยังไงดีคะผอ.
ก็อย่างนี้ครับคือผมเรียนคุณจอมขวัญว่า
จำนวนผู้ที่มาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังในช่วง
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราประมวลผลได้อย่างนี้ครับ
ว่าปัญหาใหญ่เนี่ยมีอยู่สองเรื่อง

เรื่องแรกเลยคือเงินไม่เข้าบัญชีทำยังไง

บางทีก็ทำรายการต่อไม่ได้อย่างนี้นะครับจะทำอย่างไร

ในกรณีที่บัญชีไม่ตรงแล้วเราไม่สามารถนำเงินใส่ท่านได้นะครับ
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยเงินเป็นของท่านแล้วนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับ
ก็จะมีการดึงคืนให้ไม่ได้ก็เอาคืนกลับมาไม่คืนนะครับเป็นของท่าน
จะหาทางส่งให้ท่านให้ได้นะครับ
ทีนี้ท่านสามารถเข้าไปเปลี่ยนแก้ไขบัญชีได้ในปุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับได้ครั้งหนึ่งนะครับ
ก็มีหลายท่านครับเปลี่ยนเรียบร้อยถูกต้องเงินก็เข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้จะไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขที่บัตรประชาชน แค่นี้พอและไม่ต้องทำอย่างอื่นอีก
นะครับระบบจะมีการโอนเงินเช็คให้ท่านทุกๆวันอังคาร
สำหรับบัญชีที่โอนให้แล้วไม่สำเร็จ

เพราะฉะนั้นคือถ้าใครแก้แล้วได้ไม่มีปัญหา

ถูกไหมคะ ถูกต้องครับพร้อมเพย์แล้วก็ผูกกับบัตรประชาชนนะ
ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับรอรับเงินเลย

ว่าวันนี้คนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเงินยังไม่ได้เนี่ยนะครับ
ผมว่าผูกพร้อมเพย์จะได้เงินเร็วที่สุดครับ
โดยกลุ่มที่เป็นหลักแสนที่เราบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการคือได้สิทธิ

ซึ่งแม้ว่าจะเป็นหลักแสนเนี่ยนะคะคิดว่าจะแก้ไข
หมายถึงว่าทั้งทางประชาชนด้วยทั้งทางกระทรวงคลังด้วย
น่าจะแก้ไขร่วมกันแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าไหมคะผอ.
คือถ้าท่านเดินไปพร้อมเพลย์นะครับผมว่าจบหมดเลยครับ

เพราะเงินนี้พร้อมจะโอนให้ท่านทุกวันอยู่แล้วนะครับ ค่ะ แล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะ
คือถ้าความเข้าใจของเราตอนนี้ที่เราฟังมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าทุกอย่างจะต้องจบภายในวันศุกร์นี้
คือวันศุกร์นี้คงเป็นวันที่โครงการส่วนใหญ่นะครับเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับน่าจะ น่าจะได้ข้อยุตินะ ค่ะ
แล้วพอสัปดาห์หน้าเนี่ยเราเราคาดหวังว่าถึง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะจบได้นะครับ
ภายในสัปดาห์หน้านอกเหนือจากการรอรับโอนเงินแล้วน่าจะมีลักษณะปัญหาหรือว่าลักษณะของคนกลุ่มกลุ่มไหนอีกคะที่ต้องรอถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
มีสองกลุ่มครับก็คือกลุ่มที่ เราขอข้อมูลเพิ่มเติม
กลุ่มนี้มีประมาณหกล้านห้าแสนคนนะครับห้าล้านเก้าแสนคนท่านตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ได้รับเงินไปแล้วหลายท่านนะครับหลายล้านคนนะครับ
ทีนี้ยังมีอีกหกแสนคนครับที่ยังไม่ตอบกลับมาทีนี้เราประเมินท่านต่อไม่ได้ครับ
ท่านจะเป็นได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์นะครับ
อันนี้ขอความกรุณาท่านช่วย ช่วยช่วยกลับมาตอบคำถามให้เราโดยเร็วนะครับอ่า
อันนี้คือกลุ่มแรกคือขอข้อมูลเพิ่มเติมมีอีกกลุ่มไหมคะที่ต้องรอภายในสัปดาห์หน้าจะได้จัดการให้เสร็จนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ลงพื้นที่ไปพบกับผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับ
อันนี้ก็ตอนนี้ผู้พิทักษิตก็ยังมีงานค้างอยู่ประมาณสักหกแสนราย

เพราะฉะนั้นสองกลุ่มรวมกันประมาณสักล้านสองล้านสาม
ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะเบ็ดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะผอ.
น่าจะชัดเจนแล้วก็รวมกับบัญชีที่ที่อยากจะโอนให้ท่าน

เพราะท่านผ่านเกณฑ์ตั้งนานแล้วนะครับ
แล้วถ้าสมมุติเราจะใช้คำบอกว่าทุกอย่างเนี่ย
คือประชาชนจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
เกี่ยวกับโครงการนี้ไม่ว่าจะเพิ่มเติมสมัครใหม่

น่าจะจบที่ภายในวันที่เท่าไหร่คะ
คืออย่างแรกเลยคือเราปิดรับลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ปิดไป

เราจะปิดการทบทวนสิทธิ์นะครับ
วันอาทิตย์นี้วันที่สิบเวลาเที่ยงคืนครับ
อันนี้ทบทวนสิทธิ์จะปิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสัปดาห์หน้านี้เราจะเคลียร์ที่

ล้านแปดแสนคนไปไปอีกประมาณเท่าไหร่คะ

ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ

ที่ขอให้ท่านกลับมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นสองแสนอีกหนึ่งล้านสองแสนเนี่ยจะกลับมาอีกที
ท่านก็พร้อมจะเป็นสีเขียวที่ผ่านเกณฑ์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะผอคะที่ฉันขออนุญาตให้รบกวนผอลองฟัง

เพราะตัวเลขมันเยอะเอาเอาตัวประชาชนเป็นหลักก่อนกันแล้วกันนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยคน สิบสองล้านแปดแสนคนผ่านรับสิทธิ์แล้วนะคะ
แล้วก็จะโอนให้เสร็จสิบเอ็ดล้านคนภายในวันศุกร์นี้นะคะ

น่าจะโอนให้เบ็ดเสร็จจนจบได้ภายในสัปดาห์หน้าทั้งหมด
แต่ว่าสิ่งที่ยังคาราคาซังอยู่ประมาณล้านสองคนเนี่ยนะคะ
คือเป็นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็อีกหกแสนคือคนที่ต้องรอให้ผู้พิทักษิตของทางการ
ลงไปเพื่อพิสูจน์ในการรับสิทธิ์นี้ถูกต้องไหมคะ

แล้วก็ส่วนของงานลงทะเบียนที่ลงทะเบียนรอบแรกไป

แต่สิบพฤษภาคมนี้ค่ะวันอาทิตย์เที่ยงคืนนี้เนี่ย
ใครที่จะใช้สิทธิ์ทบทวนสิทธิ์ก็จะปิดเที่ยงคืนวันอาทิตย์นี้

ทีนี้ค่ะตกลงแล้วทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำกันมา

เรียนตีว่าจบสัปดาห์หน้าก็แล้วกัน
หลังจากนั้นจะมีกลุ่มไหนที่จะเข้านิยามของเราไม่ทิ้งกัน
แล้วเข้ารักษณะเปิดเป็นรอบสอง
หรือเปิดเพิ่มเติมให้คนกลุ่มใหม่ไหมคะ
คือตอนนี้ ลงทะเบียนใหม่นี่ยังไม่มีนโยบายที่จะเปิดนะครับ

แต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งครับซึ่ง มีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับละหนึ่งล้านเจ็ดแสน รายเนี่ยนะครับ

อันนี้ก็คือหนึ่งในข้อมูลที่เราได้จากการร้องเรียน
ที่พี่น้องประชาชนมาที่กระทรวงการคลัง
นะครับมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือทะเบียน ลงบัญชีไม่ตรง

อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่เหมือนกันก็คือ ลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นเลย
ที่ที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ต้นที่ว่าอาจจะเป็นเลขบัญชีไม่ใช่ขอโทษครับเลขหลักเลขบัตรประชาชนไม่ตรง
ชื่อไม่ตรงหรือนามสกุลไม่ตรงสะกดผิดอย่างนี้นะครับ
กลุ่มนี้มีเยอะพอสมควรนะครับถ้าจากฐานข้อมูลเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย
แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าต้องไปตรวจสอบซ้ำครับว่ามีจำนวนที่ซ้ำซ้อนไหม
แล้วก็ถูกต้องจริงสักกี่รายนะครับ
แต่ว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านที่เราเห็นในเบื้องต้นเนี่ย
กลุ่มนี้ยังไม่ได้ถูกคัดกรองเข้ามาในระบบเราไม่ทิ้งกันเลยนะครับ
เพราะท่านไม่ผ่านตั้งแต่ด่านแรกเลย นะครับ

จะเป็นลักษณะไหนที่ลงไม่ได้ตั้งแต่แรกคะ
ก็สมมุติท่านกรอกข้อมูลทุกอย่าง
มันในหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับ
เสร็จเรียบร้อยด่านแรกที่จะไปเจอเลยเนี่ยคือ
ฐานข้อมูลของกรมการปกครองของบัตรประชาชนเนี่ยครับ
ท่านมีตัวตนจริงไหมถูกต้องจริงไหม
ชื่อนายกนามสกุลขออย่างนี้นะครับ
วันเดือนปีเกิดอะไรที่อย่างตรงตามฐานข้อมูลของการปกครอง
เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆนะครับ อันนี้มีคนไม่ผ่านขั้นตอนนี้หนึ่งล้านกว่าคน
คือเข้ารักษณะไหนคะคือบัตรประชาชนหมดอายุหรือว่ายังไงคะ
หรือครับส่วนใหญ่เป็นสะกดผิดครับ สะกดผิดสะกดผิดนี่เยอะที่สุดเลยนะครับ เช่นนามสกุลมีจุด มีเว้นวรรคมีณอย่างเงี้ยสมมตินะครับ
หรือสระเอสระแอที่ที่เราเห็นนะครับ
หรือคำนำหน้าชื่อมีนายมีนางมาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยมาใช้การทบทวนสิทธิ์ไหมคะ?
ท่านยังไม่ได้เข้ากระบวนการเลยตั้งแต่ต้นเลยครับ
อ๋อ โอ้โหแล้วอย่างนี้เขาเขาไปรวมตัวกันหรือยังไงกันที่ไหนคะ

ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มาที่กระทรวงการคลัง

แล้วก็จะนำ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับกลับมาทบทวนดูครับ

แล้วเราจะทำการดูแลเยียวยาท่านได้

แต่อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการเปิดสิทธิ์ให้คนกลุ่มใหม่ใช่ไหม
เป็นคนกลุ่มที่คาดว่าคงได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน
แหละแต่อาจจะผิดพลาดในแง่ของเรื่องของเอกสาร
ถูกต้องครับเพราะว่าท่านอาจจะไม่มีความชำนาญใน
เรื่องของการใช้ไอทีอย่างนี้ครับก็เป็นไปได้นะครับ
ก็อันนี้เราจะกลับมาดูให้นะครับจะไม่ทิ้งจะไม่ทิ้งใครครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของกรุงเทพเนี่ยนะคะกรุงเทพเนี่ยทุกคนก็จะมารวมตัวกัน
เรียนใช้คำว่ากระทรวงการคลังกันแล้วกันแต่ว่าทราบว่าเปลี่ยนที่ไปใกล้แล้วก็สะดวกกว่านะคะ
กระทรวงการคลังส่วนกลางทีนี้ในต่างจังหวัดเองเนี่ย
ใช้ใช้พื้นที่ของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดถูกไหมคะผอ.

โดยที่ศูนย์ดำรงธรรมของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็
ก็จะรับจนเสร็จสิ้นเนี่ยภายในวันศุกร์นี้เช่นเดียวกันไหมคะ
อันนี้ผมว่าศูนย์ดำรงธรรมท่านสามารถไปได้เรื่อยนะครับ

ปัญหาหลักคือสองเรื่องที่เราเจอแล้วคืออันที่หนึ่ง
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านใช่ไหมครับที่ท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ
กลุ่มนี้กลับมาดูแลท่านให้หมดนะครับ
จะกลับไปดูให้อันนี้ผมว่าจะทำให้ท่านคลายความกังวลไปเยอะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่บัญชีไม่ตรงแล้วเงินเข้าไม่ได้
อันนี้ครับก็แนะนำถ้าเกิดท่านท่านไปที่พร้อมเพย์ไป
ผูกไปเปิดพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน
อันนั้นผมว่าปัญหานี้ก็น่าจะได้ข้อยุตินะครับ
ทีนี้อาจจะไม่ต้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือมาที่กระทรวงการคลังก็ได้ครับ
สองปัญหานี้คือสองปัญหาหลักเลยครับ

สำหรับส่วนใหญ่คนที่ไปเจอเจ้าหน้าที่แบบเห็นเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ
ทีนี้ผอคะมันมีข่าวออกมาว่าตั้งแต่มติคอรมอยี่สิบแปดเมษายน
ที่พูดถึงเรื่องของคนที่สังกัดกองทุนการออมแห่งชาติ
อันนี้ตกลงเนื้อหาจริงที่คุยกันในคอลโมมัน
มันเกี่ยวข้องอะไรกับเงินเยียวยาโควิดไหมคะ

ผมว่าไม่มีนะครับถ้ามติคอรมอของยี่สิบแปดเนี่ย
เป็นเรื่องของการที่เราเตรียมเงินไว้สำหรับ
จ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์สูงที่สุด สิบหก ล้านคน

แต่ผมเข้าใจว่ากอชคงจะไปประเมินดูครับว่า
คนกลุ่มนี้คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายเป็นฐานข้อมูลของกอชเองนะครับ
นั้นผมว่าน่าจะเชื่อมโยงตรงนี้แต่ว่าไม่ได้มีมติครม.อะไรพิเศษเพื่อรองรับนะครับ
เพราะจริงแล้วเนี่ยถ้าดูถ้าดูกลุ่มคนที่ที่จะเข้าไปอยู่ในกอชเนี่ยนะคะ
คือก็เป็นคนกลุ่มที่จริงแล้วเป็นงานของเราไม่ทิ้งกันนั่นแหละใช่ไหมคะท่าน

ทีนี้พอเสร็จสิ้นเรียนเอาอย่างนี้นะคะถ้าเรียนฟังแบบนี้เนี่ย

ทีนี้อย่างที่บอกว่าเหลือสองกลุ่มนะคะคุณผู้ชมย้ำให้ผอก็คือว่า
กลุ่มของคนที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของบัญชีอันนี้รีบไปจัดการนะคะ
ก็ช่วยช่วยกันนะคะสิทธิ์ของเราด้วยช่วยกันนะคะ
แล้วก็คนอีกกลุ่มหนึ่งประมาณล้านเจ็ดแสนคนเนี่ยนะคะ

เพราะน่าจะมีความคืบหน้าออกมาว่าเป็นแบบไหนนะคะ
ทีนี้ณตอนนี้ยังไม่ได้มีโครงการอะไรที่จะเปิดเพิ่มเติมจากเรา
ไม่ทิ้งกันที่เช่นอาจจะมีกลุ่มนี้บวกเข้ามาเพิ่มเข้ามา
มีรอบสองคือยังไม่มีอย่างนี้คือยืนยันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้สุดท้ายค่ะผอให้ให้พูดปิดท้ายหน่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะงานหนักกับวันศุกร์นะคะพระหัสศุกร์เนี่ยจะงานหนักเลย
มีอะไรบ้างที่คิดว่าประชาชนควรจะทำภายในสองวันนี้
แล้วจะได้กับประโยชน์กับสิทธิ์ของตัวเองคะ

วันนี้ก็เรียนว่ากระทรวงการคลังรับทราบปัญหานี้แล้ว
นะครับแล้วจะกลับไปดูทั้ง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนให้ทั้งหมดเลย
ท่านท่านอาจจะไม่ต้องมาก็ได้

ให้เป็นรอฟังข่าวเพราะเดี๋ยวนักข่าวตามให้ด้วยนะคะ